เนื่องจากว่าอายุของพวกเขานั้นยังไม่เกินยี่สิบปี
แต่ว่าวันนี้นะครับไปดูนักเตะหนึ่งคนที่เป็นเพียงคนเดียว
เป็นรอยต่อระหว่างดาวรุ่งกับนักเตะที่ประสบการณ์สูงในชุดนี้

แล้วก็เป็นหนึ่งในขุนพลชุดฟุตซอลโลก

ติดตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
เพื่อลูกครับก็อยากว่าให้แบบว่าลูกโตมาก็สบาย
ก็อยากจะสร้างฐานะอะไรเก็บเงินไปเรื่อยๆครับ
คือเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนนะครับ
ที่แบบว่าช่วยพยุงชีวิตให้ดีขึ้นได้
ก็ต้องใส่มีเท่าไหร่ก็ใส่เต็มเต็มร้อยครับ

เรียนไม่จบต้องมาทำงานรับจ้าง
และทำผู้หญิงท้องตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี

ของเจ้าเด้งไต่ลงเพชรเทียม
แต่เส้นทางความฝันของเจ้าเด้งนั้น
ที่ไม่เคยยอมแพ้กับชีวิตบนโลกลูกหนัง
ทำให้เขาได้ติดทีมชาติไทยครั้งแรก
เริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากการแข่งขันฟุตซอล
เพราะเพียงนัดแรกในนามทีมชาติไทย
เจ้าเด้งสามารถยิงประตูได้ทันที
และสุดท้ายสามารถมีชื่อ สิบสี่ นักฟุตซอลทีมชาติไทย
ลุยฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศโคลมเบีย
สมหวังครับ ถึงจะไปมีโอกาสได้ลงได้น้อย
แต่ก็ ตอนนั้นก็ติดรายการแรกเข้ามาคัดฟุตซอลครั้งแรก
แล้วก็ติดเป็นภูมิใจทุกอย่างเลยครับ
ไม่เสียใจครับที่แบบว่าไม่ค่อยได้ลง
ก็คือได้รับประสบการณ์มาเยอะเลยครับทางนั้น
จากรายการฟุตซอลโลกก็ไม่ได้ลงไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไร
คือด้วยความที่เป็นน้องใหม่อะไรอย่างนี้ด้วย
ก็ไม่ค่อยได้ลงไปใช้งาน
แต่รายการนี้ได้เป็นเหมือนเป็นพี่ใหญ่ด้วย
ก็จะทำเต็มที่ครับ
เพราะว่าเป็นรายการที่ว่า
อาจจะเป็นแชมป์แรกของตัวเองที่รับใช้ชาติ

ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้
คือต้องการพิสูจน์ตัวเองในนามทีมชาติไทยให้ได้
เพราะนอกจากอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้ว
ก้าวต่อไปจากนี้มีชีวิตและครอบครัวเป็นเดิมพัน
ผมว่ารายรายการนี้จะเป็นที่พิสูจน์ในตัวผมนะครับ

ในประเทศด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเต็มที่ครับ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีครับ

เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ทางที่กดดันอยู่ครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ถือว่าเป็นก้าวแรกที่อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้

และของนักฟุตซอลทีมชาติไทยทุกคน
ที่จะต้องพิสูจน์และก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยให้ได้ในอนาคต
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน